กรณีที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะคะ

ถูกครูใช้ไม้เรียวตี
หลังเนี่ยฟกช้ำเต็มไปหมดเลย

แล้วครูก็บอกว่าพร้อมชดใช้ค่าเสียหาย

ต้องเอาผิดต้องดำเนินคดีต้องแจ้งนายอำเภอนะคะ
นางอ๋อมบุญประคมอายุสามสิบสองปีค่ะ
ก็ไปร้องในอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะคะ

สังกัดอบตเมืองพานใช้ไม้เรียวเนี่ย

เพราะเด็กไม่เก็บที่นอนไม่เก็บของเล่น
เด็กก็กลัวไงไม่กล้าไปโรงเรียน

นะคะนางพวงเพชรผิวสว่าง
ผู้ช่วยครูประจำศูนย์เด็กเล็กก็บอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบพฤษภาคมใกล้เลิกเรียนแล้ว
ก็สั่งให้เด็กทุกคนเก็บของเล่นเตรียมตัวกลับบ้าน
แต่น้องที่ถูกตีเนี่ยไม่ยอมทำตามครู
แล้วก็เดินหนีไปก็เลยเรียกมาอบรม
แล้วก็สอนให้น้องเก็บของให้รู้จักรับผิดชอบ

แต่ครูเขาบอกว่าเขาตีไม่แรง

เป็นการทำโทษเพื่ออยากจะให้เด็กมีวินัยเด็กเป็นคนดี
ให้อยู่ในสังคมร่วมกับคนอื่นได้ค่ะ
เหตุการณ์วันนั้น เหตุการณ์วันนั้นก็คือ
ตอนที่ก่อนที่จะเลิกเรียนครูก็ได้สั่งเด็ก
เพื่อเก็บของเล่นให้เรียบร้อยก่อนกลับบ้านนะคะ

เด็กๆถึงเวลาใกล้จะกลับบ้านแล้ว
ให้เด็กเนี่ยเก็บของเล่นเข้าที่ให้เรียบร้อยก่อนนะ

ล้างหน้าล้างตาเตรียมกลับบ้านได้แล้วลูก
เก็บของเล่นเข้าชั้นให้เรียบร้อย
ทีนี้เด็กเด็กชายคุณพัฒน์เนี่ยคุณพัฒน์ไอ้ทุมเนี่ย

น้องเตชินมานี่เธอไม่เก็บของเล่น

จะทำโทษเธอนะครูก็บอกว่าอย่างนี้ครูก็เลยทำโทษเอาไม้เรียวทำโทษไปสองทีตีที่หลังสองทีก็เท่านั้นละค่ะแล้วก็สอนเด็กต่อว่า
เนี่ยเพื่อนเพื่อนเจ็บเข้าที่เรียบร้อยแล้ว
เธอมาดูซิว่าเรียบร้อยไหม

ก็สอนเด็กก่อนจะทำโทษเด็กก็คือ
ก่อนจะทำโทษเด็กเนี่ยเราก็สอนก่อนไม่ใช่ว่าเราไม่สอน
ไม่ได้เจตนาที่จะทำร้ายเด็กแต่อย่างใดนะคะ
อันนี้ก็ฝากถึงผู้ปกครองค่ะว่าเราไม่ได้เจตนาที่จะทำร้ายเด็กจริง
เพราะว่าเราเนี่ยหวังให้เด็กยืนหยัดอยู่ในสังคมได้นะคะ
ฝากขอโทษผู้ปกครองด้วยถ้าครูเกิดทำร้ายเด็ก รุนแรงเกินไป
ที่ตามที่ผู้ปกครองคิดนะ
เขาก็บอกว่าเขาตีเบาแต่ผู้ปกครองบอกแหมจากร่องรอยของลูกนี่มันไม่เบานะ
จนเด็กก็กลัวไม่กล้าไปโรงเรียนเด็กเขาก็ภาวะอะไรแบบนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวเราก็ไปที่บ้านของเด็กนะคะก็คือบ้านของคุณแม่อ๋อม
เป็นคุณแม่ของเด็กชายสามขวบที่ถูกตีอยู่ที่อำเภอบ้านผือ
น้องก็ยิ้มแย้มนะคะยังเล่นได้เล่นกับเพื่อนได้แล้วก็อาจจะไม่เครียดแล้วนะคะ
ญาติก็วิจารณ์ครูที่ตีเด็กอะค่ะก็ออกความเห็นว่าอยากจะให้ย้ายครูออกไปจากศูนย์เลยได้ไหม
เพราะว่าใช้ความรุนแรงกับเด็กมาครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก
ทางญาติญาติบอกว่ามันห้าครั้งแล้วคุณแม่อ๋อมบอกว่า
หลังจากไปแจ้งความก็ไปร้องเรียนกับนายอำเภอด้วย
ตอนนี้ก็เลยมีการตั้งกรรมการสอบสวนครูคนนี้นะคะก็พอใจ
รู้สึกว่าเรื่องได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วครูก็ออกมายอมรับผิด
โทษผู้ปกครองหักไม้เรียวทิ้งไปเลยนะคะ

สัญญาว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงกับเด็กอีกนะคะ

อำเภอบ้านผือนายนัทพลวิถีก็บอกว่า
ครูคนนี้ไปเตือนแล้วนะคะบอกว่าการใช้ไม้เรียวตีเด็กเนี่ย
มันถือว่าผิดนะเขาเลิกใช้ไม้เรียวตีเด็กมานานแล้ว
ก็เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบเรื่องของทางวินัยนะคะ
ว่าถือว่าเป็นความผิดขั้นไหนยังไงก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ตอนนี้ก็เลยกำชับคุณครูทุกคนนะคะว่าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
คือตามระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วว่าห้ามตีห้ามใช้ไม้เรียวอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ว่าคือผมนี่ก็เป็นผู้ปกครองนะลูกก็อยู่ในวัยเรียนหนังสือเนี่ย
อายุเพิ่งเก้าขวบเนี่ยค่ะผมเชื่อว่าผู้ปกครองทุกคนเนี่ย
ถ้าลูกถูกครูตีเนี่ย แต่ตีอย่างมีเหตุผลนะแล้วตีพอสมควรให้หลาบจำเนี่ย
อันนี้ รับได้ แต่ ถ้าตีจนแบบโอ้โหเขียวช้ำดูแล้วมันเกินกว่าเหตุเนี่ย ผู้ปกครองเข้าใจใช่ ไหม
อันนี้ใครก็รับไม่ได้ ถูกต้องค่ะแล้วนี่เด็กเล็กมากไงคะสาม ขวบอะ ครับ
พอตีแล้วน้องเขาก็ฝังใจโอ้โหถูกตีถูกทำโทษหนัก
จนกลายเป็นกลัวโรงเรียนไปเลยอะ คือคงไม่ใช่ถึงขั้นว่ายุคนี้สมัยนี้แล้ว
ผู้ปกครองจะแบบอย่านะอย่าเอาไม้มาแตะลูกชนิดเดียวก็ไม่ได้เนี่ย
คือมันได้แหละสมเหตุสมผลใช่ไหม